คุณแม่ตามหาลูกชาย
ซึ่งคาดว่าน่าจะจมน้ำ
แต่ปรากฏเรื่องนี้สุดท้ายเป็นอย่างไร

ไปดูช่วงของการที่คุณแม่ต้องอาศัยร่างทรง
ในการที่จะช่วยตามหาลูกชาย

คือนางสมยศกระโพอายุ สี่สิบเจ็ด ปีอาชีพช่างก่อสร้าง
มาติดตามการดำน้ำของหน่วยกู้ภัย
เพื่อค้นหาร่างของนายสอนเพชรมะลิพันธ์อายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชาย
ที่หายไปจากบ้านกว่า ห้า วันแล้วนะคุณ
โดยที่ลูกชายไม่นำเสื้อผ้าและไม่นำสิ่งของติดตัวไปนะครับ
ผู้เป็นแม่สอบถามเพื่อนของลูกชาย
และพยายามค้นหาตามหาในสถานที่ต่าง

ด้วยความรักและเป็นห่วงที่ลูกชายหายไปนานแล้วนะฮะ
ผู้เป็นแม่จึงโทรศัพท์ไปหาร่างทรงคนหนึ่ง
ให้มาช่วยตรวจดูดวงชะตาของลูกชาย
และร่างทรงบอกมาว่าลูกชายจมน้ำ
นอนตายอยู่ในสระน้ำใกล้บ้าน
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ร่างทรงบอกมาเท่านี้แหละ
คุณแม่ก็รีบไปแจ้งความที่โรงพัก

ทางตำรวจจึงประสานมูลิธิ
ให้นำนักประดาน้ำมาช่วยกันค้นหาที่หนองน้ำแห่งนี้
แสดงว่าคุณแม่ก็เล่าเรื่องของร่างทรงอะไร
ลูกชายอีกทีในเครื่องของลูกชายอีกทีก่อนหน้านี้โทรไปไม่มีคนรับเป็นห่วงห้าวันแล้วปรากฏว่าครั้งนี้มีคนรับสาย แต่ไม่ใช่เรื่องผีผีสางอะไรทั้งสิ้นคุณ เพราะว่า